คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพครูมืดประสาททองอร่ามค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวแล้วก็กรมสังฆีตนะคะได้จัดลำดับการแสดงเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้สมเกียรติของครูโขน
เดี๋ยวเราไปชมบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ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

เมื่อวานนี้มาร่วมส่งศิลปินรุ่นน้อง

ปีนี้เนี่ยพ่ออีทอายุแปดสิบสี่ปีแล้วนะคะ

เห็นการจากลามามากมายจริง
ทั้งการจากเป็นและการจากตาย

จากลาที่ทรงคุณค่าที่สุด
ก็คือการได้ทิ้งผลงานไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา

ถือว่าเป็นบุคคลที่มีสายเลือดศิลปินไหลวนอยู่ในตัว
จนวาระสุดท้ายของชีวิต
เห็นตัวอย่างจากศิลปินรุ่นน้องแบบนี้แล้ว

ก็จะพยายามทำงานทั้งเบื้องหน้า

เท่าที่มีลมหายใจอยู่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ แล้วก็ให้สัญญากับครูมืดไว้ว่า จะทำอะไรก็ตาม
ที่เกี่ยวกับศิลปะทางไทย จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ จะขอถวายตัวถวายหัวถวายชีวิตทำงานเหล่านี้ให้ดีเท่าที่ตัวเองทำได้